หลังจากเกิดเหตุการณ์ว่านายธรรมกรวังปรีชานะครับ
ซึ่งเคยเป็นอดีตเจ้าสำนักสงฆ์ที่นี่นะครับ
ใช้วิธีการในการใช้เครื่องนะคุณบั่นศีรษะตัวเอง

แล้วก็บอกว่าเพื่อที่จะถวายศีรษะเป็นพุทธบูชาอะไรแบบนี้นะฮะ
เพราะว่าตอนที่เป็นข่าวมาก็บอกว่าเหมือนกับเครื่องกิโยตินตัดหัวตัวเองแบบนี้นะคะ
แต่ทีนี้ครับเรื่องของหลักคำสอนแล้วก็เรื่องของรูปปั้นตรงนี้
ก็มีคนเป็นห่วงเหมือนกันนะว่าถ้ายังมีรูปปั้นตรงนี้อยู่
เดี๋ยวคนก็ทำตามหรือเปล่าแล้วก็เป็นรูปปั้นที่มันไม่ตรงกับทางพระพุทธศาสนาหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ก็สั่งการให้ในอำเภอเมืองหนองบัวลำพูทหารจากกอ
ฝ่ายธรรมยุทธ์มาตรวจสอบดูซิ
ภายในที่พักสงฆ์แห่งนี้จะจัดการอย่างไร
กับเรื่องของลูกศิษย์ลูกหานะครับจะเรื่องของความเชื่อเนี่ย
จะดูแลญาติโยมยังไงหรือจะทำการรื้อรูปปั้น
ถวายเสียรถวายศีรษะที่พระธรรมกรจัดสร้างขึ้น
จะรื้อจะทุบจะย้ายหรือจะทำยังไงกัน
สุดท้ายเมื่อวานก็มีมติบอกว่างั้นจะทุบ
แต่จะทุบที่ไหนมันเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคุณ
คือจะเอารถเครนมายกขึ้นรถบรรทุกไป
ค่อยเอาไปทำลายที่อื่นหรือจะทุบทำลายตรงนี้เลย
เมื่อวานนี้ก็พูดคุยกันเรื่องนี้สรุปก็คือจะทุบ
แต่ว่าก็ต้องมีการเอาผ้าขาวเนี่ยคุณเอามาปิดปิดปิดปิด
เอามาห่อห่อไว้ก่อน คลุมไว้ก่อนให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็คลุมไว้ก่อน
ช่วยกันคลุมจนกระทั่งคลุมเสร็จเรียบร้อยนะครับ
แล้วอันนี้เป็นการคลุมเมื่อวานนะคุณนะ
ตั้งแต่เช้าละสิบโมงเช้าตกลงกันแล้วว่าทุบตรงนี้เลยดีกว่า
ถ้าจะขนไปทุบที่อื่นมันจะเสียกำลังคน
กำลังทรัพย์กำลังทรัพยากรอะไรต่างเยอะเลย

พอมีน้ำหนักจะต้องเอาเครนมายกเอาขึ้นรถเอาไปทุบที่อื่น
ดังนั้นทุบตรงนี้ซะดีกว่า
ทีนี้ครับพอมีข่าวว่าจะทุบตรงนี้
ก็มีลูกศิษย์ลูกหาของนายธรรมกร
เขาก็ยังหวงแหนรูปปั้นนี้อยู่

แล้วเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกที่มันเกิดขึ้นด้วยนะ

ตอนที่เจ้าหน้าที่เอาผ้าขาวมาคลุมที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมท้องฟ้าจากที่อยู่มีแดดจัดเนี่ยนะ
กลายเป็นว่ามันมืดครึ้มแล้วฟ้าร้องมาเลย
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าเนี่ยพระธรรมกรน่าจะยังอยู่ที่นี่
แล้วก็คงไม่เห็นด้วยหรอกกับการทุบทำลาย
ทีนี้บางส่วนชาวบ้านบางส่วนเขาบอกนะคะ
ถ้าเกิดจะทุบทำลายรูปปั้นจริงไม่อยากให้ทุบ
หรือให้เคลื่อนย้ายสิ่งปลูกสร้างอื่นที่สำนักสงฆ์แห่งนี้เลย
คือเขาบอกว่ามันสามารถมันสามารถพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ไหม
เออนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาบางคนบอกแบบนี้
บอกว่าใช้วิธีการนี้ไหมเราเทปูนหรือเทอะไรก็ได้
หรือทำตรงรูปปั้นนี้ให้รูปปั้นยังอยู่นะคุณนะ
แล้วก็เอาอิดอะไรมาวางมาก่อมาก่อไว้เป็นฐาน
ปิดรูปปั้นนี้ไว้ และบนฐานเนี่ยนะฮะก็เอาพระพุทธรูปเนี่ยพระประธานเนี่ย มาตั้งไว้เออ อ๋อ
อย่างน้อยข้างในนั้นในอิดนั้นยังมีรูปปั้นนี้อยู่
ข้างในฐานก็ยังมีรูปปั้นนี้อยู่
จะได้ระลึกถึงพระธรรมกรที่เขาเชื่อมั่นนะฮะแล้วก็เลื่อมสายอยู่นะครับ
นี่ก็เป็นคำแนะนำส่วนหนึ่งแต่ทีนี้ทางการเขาบอกว่าไม่ได้หรอกเนอะ
ก็คงจะต้องทุบนะครับคงจะต้องทุบนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้ทราบข้อมูลจากชาวบ้าน
ว่าในวันที่ สิบห้า เมษายนวันเกิดเหตุ
คือในช่วงข้ามคืนระหว่าง สิบสี่ เมษายนถึง สิบห้า เมษายนเนี่ย
มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ภายในที่พักสงภูหินกองเหมือนกัน
ค้างคืนอยู่ที่นั่นเหมือนกันรอปฏิบัติธรรมตอนเช้าเหมือนกัน
และพอเช้าเนี่ยก็เป็นเช้าที่เกิดเหตุที่พระธรรมกรเนี่ยได้บั่นศีรษะตัวเองนะครับ
ข้อมูลตรงนี้คือเขาบอกว่ามีลูกศิษย์ผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นคนไปเล่าให้กับเพื่อนบ้านฟัง
ว่าเธอเป็นคนอุ้มศีรษะของพระธรรมกร
โดยลูกศิษย์คนนี้ได้เดินทางไปรอเข้าร่วมพิธี
ตั้งแต่วันที่พระธรรมกรลาศิกขาเมื่อวันที่สิบสี่เมษายน
จนถึงเช้าของวันที่ สิบห้า เมษายน
ซึ่งเป็นเช้าตรู่ของวันเกิดเหตุ ค่ะ
ฟังเสียงชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
จะไปก่อนที่พระเขาเขารู้แล้วว่าพระจะละสังขาร

แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใส่ใส่ไม่ใส่ไม่รู้
แต่ว่าพูดกันนะแกไม่กลัวเนอะใจปั้มเนอะ
ทีนี้แหละครับคำเปิดเผยของผู้หญิงคนนี้

ก็มันต้องเป็นเรื่องของคดีด้วยนะนะครับ
คาดว่าลูกศิษย์ผู้หญิงเนี่ยคนที่อุ้มศีรษะเนี่ยนะฮะ
อาจจะเป็นพยานคนสำคัญ ต้องหาตัวให้เจอนะครับ
ว่าเป็นคนที่มีส่วนร่วมแล้วก็รู้เห็น
ในการฆ่าบั่นศีรษะของอดีตพระธรรมกรหรือไม่
และไปอุ้มศีรษะจริงหรือไม่
และเป็นคนที่มีอยู่จริงไหมนะครับ
ถ้าเจอตัวจริงก็ต้องเรียกมาสอบปากคำนะครับ
แต่หลังจากเกิดเหตุเพื่อนก็บอกว่ายังไม่มีใคร
พบลูกศิษย์ผู้หญิงคนนี้อีกเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนเรื่องของรูปปั้นเนี่ย

บอกว่าเดี๋ยวจะมาทำการทุบรูปปั้นทิ้ง
ในเวลาบ่ายโมงครึ่งอีก ยี่สิบห้า นาทีที่ถึงเนี่ย
จะต้องทุบรูปปั้นทิ้งเพราะมีความเป็นห่วงว่า
ถ้ารูปปั้นยังอยู่กลัวว่าจะผิดคำสอนของศาสนาพุทธ
และอีกอย่างหนึ่งกลัวว่าคนที่เลื่อมใสสัทธาอดีตพระธรรมกร
จะทำตามรูปปั้นนี้ก็คือตัดศีรษะตัวเอง
ถวายเป็นพุทธบูชาอะไรอีกนะฮะ
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการทุบทำลายรูปปั้นนี้ซึ่งถือว่าผิด
หลักศาสนาซะ ค่ะ อันนี้คือเขาเลื่อนเวลามาแล้วถูกไหม มาตอนบ่ายเพราะว่าเขาบอกอยากทำพิธีก่อนใช่ไหมคะ ครับ ตอนแรกเนี่ยจะทุบ สิบโมงเช้าทีนี้เลื่อนมาบ่ายโมงครึ่ง
แต่เจ้าหน้าที่คงเป็นคนทุบเองนะไม่ต้องพึ่งหมอปลานะ
เมื่อวานหมอปลาบอกว่าจะทุบระวังนะ

คือหนึ่งเรื่องของเศษหินเศษดินเศษทรายมันกระเด็นเข้าตา
กับสองเรื่องของจิ้งจกจิ้งจกมันเยอะ
เราก็ฟังหมอปลาด้วยความตั้งใจนะว่าหมอปลาจะพูดถึงเรื่องความเชื่อ

เดี๋ยวรอติดตามได้นะคะในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐนะคะ